กรณีป้าวัยหกสิบเอ็ดปีที่เอาชื่อของคนเร่ร่อน
ไปเข้าในสมาคมชาปนกิจแล้วจ้างวานฆ่าเขาเพื่อจะรับเงิน

คือเริ่มต้นเรื่องจากการพบศพชายเร่ร่อนเสียชีวิตอยู่ใต้สะพาน
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเป็นเรื่องของการวางแผน
ในการรับเงินค่าชาปนกิจสงเคราะห์วางแผนฆ่าทำมาเป็นสิบปี

คือต้องบอกว่าพล็อตเนี่ยเหมือนดูหนังเลย
แต่ว่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวคนลงมือฆาตกรรมนายอนันทองมารวัยห้าสิบแปดปีหรือว่านายจันเจ้า
ชายเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงในหมู่บ้านซางอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สี่ตุลาคมแล้ว
เพราะหวังจะเอาเงินจากการเอาชื่อเข้าไปในสมาคมชาปนกิจ
แต่นางบัวลอยตอนแรกปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้จ้างวานฆ่า
แต่สุดท้ายยอมจำนวนด้วยหลักฐานยอมรับสารภาพว่าจ้างวานฆ่าจริง
แต่สาเหตุบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินประกันนะ
แค้นเป็นการส่วนตัวเพราะว่านายอนันต์ผู้ตายเนี่ย
ชอบเอาเธอไปพูดเสียหายทำนองว่า
เสียกันแล้วบ้างเป็นกิ๊กกันบ้างเธอบอกเธอไม่พอใจนะคะ
นายปั่นแก้วขันแก้วเนี่ยเป็นผู้ต้องหาอายุสี่สิบแปดปี
ส่วนนางบัวลอยทลาอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
เพราะว่าสองคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเพิ่งจะมารู้จักกันไม่นานเอง
ตำรวจเขาเลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงมันมีการทำเป็นขบวนการไหม

เราไปตามหาในเสาแข็งแรงวัยเจ็ดสิบเก้าปี
คนนี้เป็นคนแนะนำให้นางบัวลอยกับนายปั่นแก้วรู้จักกัน
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหมอเมืองหรือว่าหมอธรรมนะคะ
เคยอยู่ที่หมู่บ้านเดียวกับนางบัวลอยมาก่อน
ทีนี้ต้นปีที่ผ่านมานางบัวลอยมาหาเขา
มาปรึกษาบอกมีปัญหาร้อนใจ
ช่วยทำพิธีทางศัยศาสตร์ไม่ให้นายอนันต์
ก็คือผู้ตายนะมายุ่งเกี่ยวกับเธอได้ไหม
มาขอร้องแบบนี้สองครั้งสองครา
แต่ว่าตัวในเสาไม่ยอมทำให้นางบัวลอยก็เลยบอกว่าเกลียด
อยากให้นายอนันต์ตายพอจะรู้จักใครที่ทำให้ให้เด็กแบบนี้บ้างไหม
หมอทำไม่ทำไม่เป็นไรเอาคนอื่นก็ได้ที่ทำได้
นายเสาก็เลยพูดลอยค่ะบอกว่าเออมีนายปั่นแก้วไง
ชอบไปมีปัญหากับคนอื่นเขาบอกเขาพูดไปอย่างนั้นเอง
ไม่คิดว่านางบัวลอยจะไปติดต่อนายปั่นแก้วจริงจนมาเห็นจากข่าวว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
นายอนันต์ถูกฆ่าตายเขาก็ตกใจเหมือนกัน
แต่เขาบอกเขาไม่ได้กังวลนะคะเพราะเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย
ตำรวจตามไปสอบปากคำเขาก็ตอบไปแล้วว่าที่พูดไปอะ
เขาก็พูดไปอย่างนั้นเองไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดว่าจะไปทำเหตุการณ์แบบนี้จริง
ส่วนนางสาวกรองจิตแข็งแรงลูกสะพ้ายของในเสาก็บอกว่า
หลังจากที่นายปั่นแก้วกับนางบัวลอยถูกจับเนี่ย
ปรากฏว่าไปรู้เรื่องมาว่าจริงแล้วนายปั่นแก้วกับนางบัวลอยเขามีความสัมพันธ์กันด้วยนะ
ก็เลยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่
แล้วก็เงินที่จะได้จากการเสียชีวิตของนายอนันต์ด้วยหรือเปล่า
เพราะนางบัวลอยทำแบบนี้กับชาวบ้านมาหลายต่อหลายคนแล้วค่ะ
ซึ่งลูกสะพ้ายในสาวพูดแบบนี้เลยนะ
บอกว่าถ้าเกิดทั้งคู่ไม่ถูกจับเนี่ย
รายต่อไปคนที่ตายก็คงจะไม่พ้นนายปั่นแก้วที่ถูกจ้างวานให้ไปฆ่านายอนันต์นี่แหละ เขาบอกว่า
คือเรื่องนี้มันแดงมาหลังจากที่ว่ามันเกิดเรื่อง
คือว่ามันมีคนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้คือเข้าออกบ้านคนชื่อแก้วเนี่ย
ค่ะ ก็จะเป็นเดือนเดือนกว่าแล้วอะค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นคนที่ชื่อลอยค่ะนึกว่าเป็นเมียเก่าแกอย่างนี้ค่ะ
อู้กันชาวบ้านมันอู้กันว่าแกทำมาหลายคนแล้ว
แต่เขาสองคนก็มีความ สัมพันธ์กันช่วงหลังนะคะ
คือเรื่องนี้มันฮู้ตอนที่ว่าเขาเอามาอู้กันตอนที่เจอศพเจออย่างแล้วไงค่ะ
แล้วก็เห็นมันมีใครได้หันหน้ามาเลยค่ะไอ้ปีเนี่ย
คืออันนี้เป็นคำให้การของชาวบ้านแถวนั้นคือเราก็ยังไม่สามารถที่จะฟันทงได้ว่ามันจริงไม่จริงอะนะ
แต่ถ้ามันจริงเนี่ยน่าตกใจมากจริงนะคะ
ทีนี้สิ่งที่ตำรวจต้องตรวจสอบต่อก็คือเรื่องประเด็นการจ้างวานนี่แหละค่ะ
จะไปเกี่ยวข้องกับที่นางบัวลอยได้รับผลประโยชน์เป็นเงินชาปนกิจศพจากการตายของนายอนันต์จริงไหม
เพราะว่าประเด็นนี้นางบัวลอยยังไม่ยอมรับสารภาพนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าชาวบ้านเขาให้การมาว่านางบัวลอยทำแบบนี้มาหลายคนแล้ว
มีชาวบ้านหลายคนถูกนางบัวลอยเนี่ยเอาชื่อไปเข้าสมาคมชาปนกิจแล้วก็เสียชีวิตเจ็บป่วยอย่างปริศนา
นอกจากนายอนันต์แล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ากรณีนายอนันต์เนี่ยนางบัวลอยได้เงินชาปนกิจรวมประมาณห้าแสนบาท
ส่วนคนอื่นเนี่ยนะคะเราไปได้ข้อมูลมาจากนายกุศลคำใสผู้ใหญ่บ้านสาง
เขาบอกว่าชาปนกิจสถานที่นางบัวลอยนำชื่อไปเข้าและเป็นคนรับผลประโยชน์เนี่ยมีหลายแห่งค่ะ
โดยทำในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่ปีสี่ศูนย์ นี่ปีหกสามแล้วนะคะ โอ้โห
ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบสามปี คือนายกุศลบอกโอ้ทำเป็นอาชีพน่ะใช้คำนี้เลยอะ
เท่าที่รู้นะคะคนที่นางบัวลอยเอาชื่อไปเข้าสมาคมชาปนกิจและเสียชีวิตเนี่ยมีหกคนแล้ว
เป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนแต่ไม่ถึงตาย
โดยที่หมู่บ้านซางเนี่ยนะคะจะมีนายล่าค้าแกว่นคนนี้เสียชีวิตไปตอนปี หกสิบ
เขาบอกว่าอยู่ๆก็ไหลตายแต่ว่าลักษณะใบหน้าคือบวมแล้วก็มีคราบเหงื่อตรงจมูก อีกคนนึง
คิดกลั่นกล้าเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะสภาพศพคือนอนน้ำลายฟูมปากปากดำตัวคล้ำ อีกคนนึงนะคะคือนายยง
เสียชีวิตไปเมื่อปีหกสองอันนี้เขาบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือโรคประจำตัว
อันนี้คือชาวบ้านส่างนะส่วนรายต่อไปเป็นชาวบ้านหนองป่าคาตำบลสันโป่งค่ะ
ชื่อนางน้อยเป็นผู้หญิงเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สภาพคือนอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุแต่ไม่มีอาการอะไร
รายต่อไปก็คือนายจำรัดแสนคำเมื่อวานนี้เราได้ไปสัมภาษณ์เขาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เขาบอกว่า ถูก
นางบัวลอยเอาชื่อเข้าไปเข้าในสมาคมเนี่ยแล้วนางบัวลอยเอายาที่เป็นแคปซูลใส่ถุงพลาสติกมาให้กินบอกเนี่ยเป็นยาจากญี่ปุ่นแก้อัมพฤกษ์อัมพาต เขาก็อยากหายเขาก็กิน
ปรากฏว่ากินเข้าไปเนี่ยมีอาการคันคอคลื่นไส้อาเจียน รีบไปหาหมอหมอบอกว่าแพ้ยา เขาบอกว่าโชคดีที่เขาอาเจียนออกมาก่อน เขาก็เลยไม่เสียชีวิต
ตั้งแต่นั้นนางบัวลอยไม่เคยมายุ่งเกี่ยวด้วยอีกเลยยาที่เคยเอามาให้ก็เอากลับไปด้วยก็เลยไม่รู้ว่ามันคือยาอะไร แล้วก็ยังมีอีกคนนึงนะคะเป็นชายไม่ทราบชื่อเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ยังไม่หมดคุณผู้ชมอีกสองรายที่เหลือค่ะเป็นอดีตสามีของนางบัวลอยทั้งนั้นเลย
คนแรกคือนายอินทรทะลานะคะเป็นชาวบ้านซางเป็นอัมพฤกษ์แต่นอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุตั้งสิบกว่าปีที่แล้วแหละ ส่วนสามีคนที่สองชื่อนายก่องคำเป็นชาวบ้านหนองอาบช้างมีอาชีพขับรถแดงในเมืองอยู่ๆนอนเสียชีวิตในรถน้ำลายฟูมปากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในฐานะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพอได้รับแจ้งว่ามีลูกบ้านตายเขาก็ต้องไปดูก็ปรากฏว่ามีสองรายที่เขารู้สึกว่าผิดปกติคือในล่าเพราะว่าสภาพ

ชอบช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้เวลาคนในหมู่บ้านเสียชีวิตแบบผิดปกติ เขาก็มีเคลือบแคลงในตัวนางบัวลอยบ้างเหมือนกัน เพราะนางบัวลอยคือคนได้รับผลประโยชน์เป็นเงินฌาปนกิจ
ยังไม่ลอยไปเข้าได้ ตอนนั้นเข้าที่ไหนพ่อไม่รู้นะแต่มีคนคุยว่าได้ พ่อก็ไม่เชื่อนะเพราะมันหลายครั้งแล้ว มาคุยคุยพ่อหลวงผมโดนยาเนี่ยอย่ามันก็คุยเงี้ยโดยธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่เชื่อว่าเขาใจอะไร ทำไมผมไม่เชื่อเพราะว่าหลายครั้งทำทำไมลอง ครับ มันบางคนขี้เหล้าอะ แล้วก็มันไปแอบชอบเขาเงี้ย
คล้ายกับ ตื่นเช้าก็ต้องมาบ้าน ไม่ลอย ตอนเย็นก็มาบ้านไม่ลอยอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงถึงปีปกติคือตายสองศพเพราะลากฟ้าแก่นอยู่ที่เนี่ย
พ่อก็ทำงานป้องกันความสะอาดมา ยี่สิบแปด ปีเนาะเป็นข้าราชการเก่า ที่
แปดปี เก็บศพมาเยอะทำศพมาเยอะเรารู้อะมันมันถ้าตายอย่างเรามันก็ธรรมดาไง
นี่มันดำคล้ำคล้ายเลือดจะออกดำมากในในความคิดพ่อนะ
ใช่ครับ

พูดออกมาได้เลยคิดอยู่ทำไมถึงคิดครับ ก็ มันมีเรื่อง ยาวออกอะไรวะเรื่องของ

ใช่ไหมครับ นั่นแหละ สงสัย
โอ้โหนี่แหละค่ะมันมีหลายกรณี
การเสียชีวิตของหลายคนที่คนในพื้นที่เขาสงสัยในตัวนางบัวลอย
แต่เป็นเพียงการสงสัยและการตั้งข้อสังเกตเท่านั้นนะคะ
นางบัวลอยเองยังไม่ได้รับในประเด็นต่างเหล่านี้
ทีนี้ค่ะอีกคนนึงที่เคยถูกวางยาในเหล้า

ชื่อว่านายพรมมาอุดมี
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าคือใครไม่รู้
เอาเหล้ากับข้าวผัดมาวางให้กิน
มีอาการน้ำลายฟูมปากคลื่นไส้อาเจียนออกมาค่ะ
แล้วก็ไม่กล้ากินต่อแล้วนะคะ
ซึ่งเขาเองเนี่ยก็สงสัยนางบัวลอย
ว่าหวังเงินชาปนกิจหรือเปล่า
เนี่ยค่ะเอาขวดเหล้าขาวมาให้ดูด้วย
เหมือนกับถูกเจาะรูเอาไว้นะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนายอนันต์มาถูกนางบัวลอยฆ่าจริง
ที่ผ่านมานางบัวลอยเคยจะมาเอาชื่อเขาไปเข้าสมาคมชาปนกิจค่ะ
แต่ลูกเขาไม่ยอมก็เลยถือว่าโชคดีนะคะ
ที่เขาไม่เสียชีวิตไปด้วย
สงสัยนะ สงสัยป้าลอยนะ
ยายให้ผมฟังที่เขาเล่าให้ฟัง มัน

ครับ ครับ
สมาชิกอะไรครับ สมาชิกอะไรครับพ่อ ฮะ
มันคิดหาตังค์
ครับ เขาเขาคือเราไปหาเขาแล้วเขาเขาทำอะไรให้เราดูครับ

ผมกินแล้วผมอ้วก

ครับแล้วลาไปให้ตัน

มันแหละ เขาเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวกับคนเดียวนี่ โอ้

มูลมาให้เพิ่มเติมนะคะทีมข่าวไปเจอกับอดีตภรรยาอีกคน
ของนายกองคำคำวงซึ่งเป็นสามีคนที่สองของนางบัวลอย
ที่เสียชีวิตไปอย่างปริศนาค่ะเธอก็ให้ข้อมูลว่า
เป็นคนแข็งแรงมากค่ะแปลกมากจริงนั่งเสียชีวิตอยู่บนรถ
ในสภาพเลือดออกหูส่วนที่ปากมีของเหลวเหมือนน้ำลาย
ผิวหนังคล้ำแพทย์บอกว่าเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัว
แต่คนในครอบครัวและตัวเธอเองก็ติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตมากนะคะ
และพอสามีเสียชีวิตเนี่ยนางบัวลอยก็พยายามขอใบมรณบัตรหลายรอบมาก
เพื่อจะนำไปขอเงินชาปนกิจแต่ลูกสาวไม่ให้
สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าลูกสาวให้ไปหรือเปล่าจำไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยจนมารู้ข่าวเนี่ย
ว่านางบัวลอยมีพฤติกรรมแบบนี้ทุกคนก็เลยนึกย้อนไป
ย้อนไปถึงการเสียชีวิตของนายกองคำว่าเอ๊ะมันก็แปลกจริง
แต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำอะไรได้หรือเปล่า
เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วศพก็เผาไปแล้วนะคะ
ตอนนั้นเขาแข็งแรงขับรถส่งนักเรียนอยู่ค่ะขับรถขับรถเอ่อ
สี่ล้อค่ะอยู่ดีอยู่ดีดีก็เขาโทรมาบอกลูกสาวบอกว่า
พ่อเสียชีวิตอะค่ะ ซึ่งการเสียชีวิตของพ่อคุณแม่นี่
ติดใจไหมทางคุณแม่และทางครอบครัว ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
เพราะว่าเขามีโรคประจำตัวอยู่ค่ะแต่พอมารู้ข่าวอย่างนี้ก็
ก็ไม่แน่ใจค่ะ ก็เหมือนกับเรา เคลือบแคลงใจ ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตของคนในพื้นที่นะคะ
ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าเป็นแบบนี้จริงมันจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
ต้องขยายผลกันต่อเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราตามให้ต่อเรื่องนี้